ท่านผู้ชมครับอาชีพในบ้านเราเนี่ยหลายอาชีพมันก็มีความเสี่ยง
แม้จะเป็นอาชีพสุจริตนะครับอย่างอาชีพนวดแผนโบราณอย่างนี้
ใช่เขาไปนวดที่บ้านโดยเฉพาะถ้าเกิดนวดกันบ่อยรู้จักคุ้นเคยกันอะไรแบบนี้
แต่มันก็ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยงโดยเฉพาะพนักงานนวดที่เป็นผู้หญิงนะครับ
อย่างกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ชนบุรีนะครับในพื้นที่ของสพบังละมุง
มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับก็อายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วล่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เป็นชาวเวียดนามนะเป็นคนสัญชาติเวียดนาม
ก็มีอาชีพรับจ้างนวดนะครับ ปรากฏว่า ไปรับจ้างนวดให้กับผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้ได้รับบาดเจ็บจุกที่ท้องนะครับ ตอนที่ไปเจอเนี่ยอาการ
ตกใจเนื้อตัวสั่นเทาก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลบังละมุงนะครับ
แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกาย
เพราะจะถูกข่มขืนเหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ริมทางรถไฟปากซอยบ้านป้าแป้ว บัวแลนนะอยู่ที่ตำบลหนองปลาไหลนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ห้องข้างเคียงได้ยินเสียงดังโวยวายจากห้องที่เกิดเหตุ
ก็พากันไปเปิดประตูออกไปดู เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนก่อเหตุ
่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวยืนด่าทอแล้วก็พยายามจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่บาดเจ็บ
พอผู้ก่อเหตุเห็นชาวบ้านออกมากันจากห้องอื่นก็เลยรีบขับรถเก๋ง
ฝ่าวงล้อมชาวบ้านหนีไปอย่างรวดเร็ว สอบถามผู้หญิงคนนี้นะครับ
เธอก็บอกว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุเป็นอย่างดีแล้วก็ว่าจ้างเธอให้มานวดให้
ตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้นวดไปได้พักเดียว
ผู้ก่อเหตุคนนี้ พยายามจะพลิกตัวมาทับร่างเธอหวังจะข่มขืน
เธอก็ต่อสู้ขัดขืนทำให้ผู้ก่อเหตุลงไม้ลงมือต่อยเข้าเธอต่อยเธอเข้านะครับที่ท้องนะครับจนเธอจุกเลยนะ
แต่ก็ยังพยายามดิ้นหนีเอาชีวิตรอดจนชาวบ้านออกมาเห็นกันนั่นแหละ

แล้วแม่ก็เลยบอกว่า
เออไปก็ชั่วโมงนึงนะ
ก็เลยไปจนถึงนวดที่ห้องมันนวดเสร็จแล้ว
เอา เลยมันจะตามเอานี้
ไป ได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วเธอก็ไปแจ้งความที่สพบังละมุง

แม่เรื่องแบบนี้เนี่ยนะมันมันอันตรายอะนะ

มันพร้อมจะเกิดอะไรขึ้นได้ตลอดเวลานะการข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศอะไรพวกนี้
ดูสิเธอบอกจริงก็รู้จักมาคุ้นกันเป็นลูกค้ากันอยู่บ่อยอย่างนี้

แต่สถิติคดีล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยล้วนแต่เป็นคนใกล้ตัวทั้งนั้น